เห็นว่าช่วงนี้เนี่ยหัวใจกลับมาเป็นสีชมพู
กระชุ่มกระชวยอีกครั้งนึงแล้วกับแฟนสาวนอกวงการ
โอ้โหน่าจะเป็นคนในวงการบันเทิงนะเซ็กซี่มากสวยนะเนี่ย
ซึ่งนักร้องหนุ่มก็เผยถึงรักครั้งใหม่นะคะว่ามีโอกาสได้เจอสาวคนนี้ในงานงานหนึ่ง
ก็เลยได้ทำความรู้จักกันแล้วก็ขยับสถานะมาเป็นคนรู้ใจ
สำหรับความรักครั้งนี้เจ้าตัวก็ไม่ได้คาดหวังอะไร
อยากจะให้เป็นไปตามธรรมชาติถ้าทุกอย่างใช่ก็คือใช่
ส่วนฝ่ายหญิงจะมีหวั่นกับข่าวลือเรื่องความเจ้าชู้ของเจ้าตัวที่ผ่านมาหรือเปล่า

คือโดยปกติถ้าผมมีแฟนผมก็ไม่ได้แบบติดอะไรอยู่แล้วอะไรประมาณนี้
ผมว่าก็เรื่อยปกตินะเพราะด้วยด้วย จะยังไงอะด้วยจริงเขาก็โตแล้วเหมือนกัน
เราก็โตแล้วอะไรอย่างนี้เราก็แบบไม่ได้รู้สึกว่ามันจะต้องแบบว่าเป็นเรื่องที่แบบเออต้องหวือหวาหรืออะไรอย่างนี้
ขึ้นชื่อเรื่องความเจ้าชู้หรืออะไรอย่างเงี้ย
ระวังไหมเหรอมันก็ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาระวังไหมแต่ส่วนแต่ส่วนใหญ่ผมว่าหลายๆคนรอบๆข้างชอบเตือนอยู่แล้วโดยปกติ
แต่ก็ผมว่าเขาก็ดูชิลคาดหวังอะไรแบบว่าก็ คือคือถ้าผมว่าถ้ามันดีอะเดี๋ยวมันก็จะพัฒนา ไปเองแหละ
วันหนึ่งถ้ามัน ถึงเวลาที่เหมาะสมอะแล้วถ้ามันใช่อะ เออมันแล้วถ้าทุกอย่างมันพร้อมทุกทั้งทั้งสองฝ่ายทั้งผู้คนอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าก็โอเคแต่ตอนนี้ก็แฮปปี้ครับ
เรื่องแบบนี้ก็ต้องใช้เวลากันนิดนึงศึกษาดูใจกันไปก่อน
เขาทำธุรกิจด้วยกันนะตอนนี้เพราะว่าอัดเนี่ยเขาทำธุรกิจแบบเสื้อยงเสื้อยืดแล้วก็แฟนสาวก็เป็นนางแบบให้ด้วยติดตามอยู่นะคะ